ที่เรื่องราวของทางด้านนักเตะสาวทีมชาติไทยกันก่อนนะครับเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
หลังจากที่สร้างชื่อแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงอาเซียนได้เป็นสมัยที่สามนั่นทำให้ทีมชาติไทยนั้นคว้าแชมป์สูงสุดในรายการนี้ครับ
ด้วยการเอาชนะจุดโทษเวียดนามไปเจ็ดประตูต่อหก โดยมีพลตำรวจโท
ของนักเตะและแฟนคลับให้การต้อนรับอย่างคึกคักนะครับ ซึ่งทัพนักเตะสาวไทยเดินทางกลับถึงไทยเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีโดยทางด้านมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้เปิดเผยหลังจากพาทีมได้แชมป์เป็นสมัยที่ สาม

การป้องกันแชมป์อาเซียนครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่กดดันมากนะครับ
เนื่องจากมีเวลาเก็บตัวเพียงแค่สองเดือน
ต่างจากคู่แข่งสองตัวเต็งอย่างพม่าและเวียดนาม
ที่มีเวลาเก็บตัวถึงหนึ่งปีครับ ตอนนั้นนะคะแต่ก็แน่นอนค่ะตอนนี้เราก็จะเก็บตัวยาเพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปเล่นซีเกมที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้านะคะซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่เป็นที่ confirm นะคะว่าจะมีมาเลเซียจะบรรจุทีมจะบรรจุการเล่นฟุตบอลหญิงลงในการแข่งขันซีเกมหรือเปล่าแต่เราก็หวังว่าจะให้มีการบรรจุนะคะฟุตบอลหญิงก็จะ
ทีก็ในซีเกมนะคะค่ะแล้วก็เป็นข่าวดีนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ ที่จัดจะให้เรามีการไปอุ่นเครื่องที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ซึ่งเราจะเดินทางไปในวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ
ทั้งนี้ก็เพื่อจะเพิ่มพูนทักษะนะคะและก็สร้างสมประสบการณ์
ให้กับทีมฟุตบอลหญิงนะคะเนื่องจากเราก็ทราบอยู่แล้วว่า
ทีมอเมริกานะคะเป็นทีม ranking นะฮะ ranking ต้นๆเลยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าของฟุตบอลลีกอาชีพหญิงนะครับ
ทางด้านมาดามแป้งได้กล่าวเพิ่มเติมเวลานี้
มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขัน สิบสอง ทีม
ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดหลีกได้ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้
ส่วนเงินอัดฉีดจากการคว้าแชมป์อาเซียนนะครับ
รวมจากทุกฝ่ายเวลานี้อยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาทครับ

หลังจากที่จะได้ปล่อยให้พักเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์
แล้วก็จะเรียกมาเก็บตัวอีกครั้งในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ครับ